นิ่งๆนะครับนิ่ง ดูอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าลุกลุกไม่ลงมา ๆไม่ไม่ไม่ต้องเบียดนะครับยืน ไม่ต้องเบียดครับ
ไปขึ้นไปวัดไปขึ้นไป